ใครที่ชอบทานผลไม้ที่มันเปรี้ยว

ไปหาอะไรที่มันเปรี้ยวทานกัน
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกที่อำเภอเนินมะปรางครับ

ไปเนินมะปรางนี่ต้องไปกินมะปรางไหม

ภาษาอังกฤษเหรอ ภาษาไทยนี่แหละแต่ถ้าอีสานหน่อยต้องยังไงนะ
อันนี้มันมันมันบักแง่วบ่ อ่าบักแงว
บักคอนแลนด์ บักคอนแลนด์ลิ้นจี่ป่า
นี่แหละครับที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิศนุโลกนะครับลงมาเลยก็ได้ครับ
ลิ้นจี่ป่าเนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรเห็นไหม

ความสูงมันจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาจะไปเอามันลงมาต้องเกี่ยวโน้มกิ่งมันลงมา

สอยมันลงมาแบบนี้พอได้ลงมาแล้วก็เอาไปขายล่ะครับ
มีความหวานอยู่ด้วย หากว่าเป็นทางอีสานเนี่ยเวลาจะทานนะเขาบอกว่า
จะใส่น้ำปลาร้าหั่นหอมโรยพริกเพิ่มรสชาติให้มันอร่อยถูกปากลงไปด้วย

น้ำลายน้ำลายแตก มันก็จะเปรี้ยวหวานนัวเค็ม

พิศนุโลกก็มีไม่ได้มีเฉพาะอีสานนะครับ
นี่ที่ผมบอกอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ

ลิ้นจี่ป่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ
นำมาขายเนี่ยตะเวนขายในช่วงนี้
ราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ
สิบถึงสามสิบบาทโอ้โหเขาบอกว่าปีนี้นะแค่เดือนนี้เดือนเดียวเนี่ย
ผู้ที่สั่งซื้อกับชาวบ้านที่เขาเอาไปขายเนี่ยนะครับ
ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมไปแล้ว โอ้โห โอ้
แสดงว่าปีนี้ลูกออกเยอะมาก

ไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมาตรงที่อากาศมันหนาวอยู่สองช่วง

ลูกมันก็ติดดอกออกผลมาสักสองช่วงได้
เพราะฉะนั้นมันก็ออกมากกว่าปกติไง
อ่าผลผลิตมันก็เลยออกมาเยอะแบบนี้นะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในพื้นที่

แต่ลิ้นจี่เวลาเราทานเนี่ยเราจะคายเม็ดมันออกใช่ไหม
แต่บางแงวเนี่ยเม็ดมันจะค่อนข้าง
แบบ มันมันไม่ คือกลืนบางคนก็กลืนเข้าไปเลยนะคะใช่ มันก็จะแบบเปรี้ยวๆหวาน เคี้ยวได้เลยอย่างนี้เหรอ เม็ดอ่อน
หวานแล้วก็แบบเม็ดแบบใหญ่หน่อยอะค่ะเนื้อมันจะเหนียวคือมันไม่สามารถที่จะแยกไข่ออกมาได้
ถ้าขายมันก็จะเป็นแบบเออแต่มันจะได้ความแบบเปรี้ยวหวาน
บักแงวบักคอนแลนด์คือกันคือกัน

เข้าป่าไปแล้วไปหาผลไม้ป่าแล้ว